ในส่วนการดำเนินการทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดำเนินคดีทั้งหมด
การขอหมายค้นวันนี้เป็นการขอหมายค้น โดยไม่ปกติ นะ
เพราะไม่ได้บอกศาลว่าเป็นหมายค้น ค้นพลเอกสุรเชษฐ์
ทั้งที่ผมก็อยู่บ้านนี้มาตลอด
ที่ผมดูเนี่ย ในหมายค้นเนี่ยนั้นไม่มีชื่อของผม นะครับ
นะเพราะฉะนั้น การขอหมายค้นเนี่ยนะ เป็นการขอค้นเป็นการขอหมายค้นโดย ไปหลอกศาล นะครับ
เป็นการขอหมายค้นโดยไม่สุจริต นะครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าการขอหมายค้นในครั้งนี้เนี่ยนะเป็นการขอหมายค้นเนี่ย
เพียงแค่ บ้านเลขที่เท่าไหร่ นะแต่ไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผม
ทั้งที่ตำรวจทั้งหมดก็รู้ว่าบ้านหลังนี้ผมเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้
ใครก็รู้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการไปหลอกศาลนะครับ
แต่ไม่เป็นไรนะครับคือจะค้นบ้านผมเนี่ยผมก็ให้ค้นหมดนะครับ
แต่เพียงแต่ว่าขอให้มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะฮะ
มาค้น นะครับเมื่อเช้าค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ
นะเพราะฉะนั้นผมต้องเรียกว่าการจะค้นบ้านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
มันต้องมีพยานหลักฐานมันต้องมีเส้นเงินนะครับ
วันนี้มันไม่มีเส้นเงินไปถึงผมสักเส้นหนึ่ง นะแต่ ไปขอหมายศาลนะครับ
ขอหมายสารเพื่อจะค้นบ้านผมนะครับนะโดยไม่ได้บอกสารว่าเป็นบ้านผมนะครับ
อันนี้คืออันดับแรกนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในส่วนการดำเนินการทั้งหมดนะครับ
เดี๋ยวผมจะมาไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับก็
ผมอาจจะทำคดีเยอะนะครับอาจจะกระทบกระทั่งหลายส่วน
คดีกำนันนกก็ตามคดีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านก็ตามนะครับ
นะเอ่อเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ต้องรับแรงกระแทกในแบบนี้นะครับ
ส่วนในส่วนตำรวจทั้งหมดนะที่ถูกออกหมายจับไปก็เป็นลูกน้องผมทั้งหมดนะครับ
ก็ในลูกน้องเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูเส้นเงินของลูกน้องนะ
ว่าคุณเนี่ย ไปเกี่ยวกับการพนันออนไลน์จริงหรือเปล่า นะ
ลูกน้องใครคนนั้นก็ต้องไปพิสูจน์เอา นะครับ
ถ้าลูกน้องทำผิด นะคือผมเนี่ยยังไปจับ ตำรวจทั้งประเทศได้
ถ้าลูกน้องทำผิดก็มันก็ต้องจับ ลูกน้องคนไหนถ้าผิดผมไม่ปกป้องหรอกครับ
แต่ผมจะไปรู้เขาทั้งหมดเป็นไปไม่ได้
แต่อันดับแรกอันดับแรกก็คือว่า ไม่มีเส้นเงินเส้นไหนสักเส้นที่มาถึงผม นะครับ
เพราะผมไม่เคยรับเรื่องเว็บพนัน นะแล้วผมมีแต่ปราบพวกนี้นะครับ
แต่ว่าวันนี้การค้นบ้านผมไม่เป็นไรมีหมายค้นผมต้องไปตามคำสั่งศาลนะครับนะ
แต่ว่าผมจะเรียนก่อนว่าการขอหมายค้นวันนี้เป็นการขอหมายค้น โดยไม่ปกติ
เพราะไม่ได้บอกศาลว่าเป็นหมายค้น ค้นพลเอกสุรเชษฐ์ นะทั้งที่ผมก็อยู่บ้านนี้มาตลอด
มีการบอกว่าตรวจสอบว่าทะเบียนบ้านหลังที่ไปตรวจค้นนะคะเป็นชื่อของพลเรือนเขาก็เลยแบบ
เป็นญาติผมนะอ่าก็เป็นญาติผมแต่ถามว่า คุณไม่บอกศาลเนี่ยว่าค้นบ้านบ้านผมใครก็รู้ว่าเป็นบ้านผม
ชุดทำงานก็ต้องรู้ว่าเป็นบ้านผมไม่มีใครรู้ว่าเป็นบ้านผมอยู่ตรงนี้
คือที่เขาบอกว่าค้นเพื่อพบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
แต่ว่าหลักการขอหมายค้นเนี่ยผมต้องอธิบายว่าถ้าจะค้นบ้านผมมันต้องบอกศาลว่าเป็นบ้านของพลเอกสุรเชษฐ์
ถูกไหมครับแต่นี้ศาลเขาก็ไม่รู้ท่านไปถามศาลได้เลยศาลเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านผม นะครับนะ
ผมถามว่าการจะค้นบ้านรองผบตรเนี่ยมันมีพยานหลักฐานเพียงแค่นี้มันค้นได้หรือเปล่าล่ะ
ไหมครับ ก็วันนี้ท่านเชื่อไหมว่าไม่หาคนสั่งไม่ได้ นะครับ หาคนสั่งไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรคือเรื่องนี้ใครทำต้องรับผิดชอบนะ
ก็ทราบอยู่แล้วว่านิสัยผมผมเป็นนักสู้อยู่แล้ว

ว่าเร็วๆนี้มันจะมีเรื่องอะไรนะครับ

คือก็ยอมรับอะครับว่าผมทำคดีเยอะนะครับ
คดีแต่ละคดีมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับ
เส้นทางการเงินมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับ
ก็กำลังจะมีการออกหมายจับตำรวจหลายคนนะครับ
มีการเข้าค้นอีกหลายส่วน

มันก็ต้องต้องรับแรงกดดันแบบนี้
แต่ถามว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ นะครับ

ตำรวจมีความขัดแย้งกันภายในจริงๆ
ก็ผมก็บอกว่ามันเป็นการเมืองภายในตรนะครับ
ท่านท่านเชื่อไหมว่า วันนี้จะค้นบ้านรองผบได้

ก็เพื่อจุดประสงค์เพื่อค้นค้นบ้านของพลเอกสุเชษฐ์

แล้วก็ต่อมาก็ออกไปแถลงว่า
เฮ้ยมี ผมเกี่ยวข้องกับเว็บถูกไหมครับ
อย่างนี้มันจะเป็นธรรมที่ไหนนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เป็นการการดิสเครดิตนะครับ

แต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บรรทอนการการทำงานนะครับ

ถามว่าเอ่อเรื่องนี้เจอมาเยอะแล้วนะครับ
นะ ส่วนลูกน้องครับลูกน้องที่เข้า
คือต้องเรียกว่าผมเนี่ยทำงานเยอะนะครับนะ
มันก็จะไปเกี่ยวพันกับคนหลายคนนะครับนะ

มันก็ไปไปขัดผลประโยชน์คนหลายส่วน

ว่ามันมีการเอาภาพไปลิเครดิตผมตั้งแต่แรกแล้ว

มันเป็นวันเลี้ยงเลี้ยงลูกน้องนะครับเลี้ยง

แต่ว่า ใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับ
ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ย
ผมเรียนว่าผมไม่รู้จักและผมก็ไม่ไม่มีความเชื่อมโยง
ไม่มีการติดต่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ
นะเพราะฉะนั้นเอ่อก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่า

เราเปิดผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้วใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมดนะครับ
แต่ว่าถ้าทำผิดเมื่อไหร่ก็ต้องขออนุญาตจับ
เราต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนนะครับ

ไอ้เส้นเงินที่มันมาที่คุณเนี่ยคือเส้นเงินของอะไร
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้เส้นเงินพวกนี้เนี่ยมันไม่มีมาเกี่ยวกับผมหรอก
เพราะผมไม่เคยโอนเงินไปให้ใครนะครับ
ผมก็ใช้จ่ายค่าไฟก็ให้เหล็กไปจ่ายนะครับ

คือเดี๋ยวเขาก็ประกันตัวมานะครับ

มันมันก็เหมือนผู้การชมบุรีต่างๆนะครับ
เขาก็ประกันตัวมาเขาก็ทำงานปกตินะครับก็ต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ไป
ก็เดี๋ยวก็ไปไล่ดูนะครับวันนี้ผมก็ก็ตั้งทีมกฎหมายแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวไล่ดูแล้วก็ดำเนินคดีไปถ้าถ้าผิดก็ต้องดำเนินคดีนะครับนะ
คือก็ผิดก็ต้องดำเนินคดีไปครับเพราะเราก็ต้องต้องต้องเรียกความเป็นธรรมคืนให้ตัวเราเอง
ในใจท่านทราบใช่ไหมครับว่าในใจท่านมีแน่นอนว่าต้องมีคนสั่ง มีใช่ไหมครับ